วันนี้ทางกองทัพบกเนี่ยนะคะเขาจัดทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
แล้วก็หมอภาคเนี่ยไม่ทิ้งคอนเซปต์เดิม คุณหมอที่แข็งแกร่ง ที่สุดในปัตต ภี แกร่ง ที่สุดใน ปัตตภี
ใช่เพราะว่าคุณหมอภาคเนี่ยนะคะสามารถทำการทดสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ
พันโทนายแพทย์ภาคโลหันชุนนะคะหรือว่าหมอภาค
ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละ
หมอภาคก็เข้าไปร่วมการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
ทดสอบภาษาอังกฤษ แล้วก็ทดสอบความรู้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของผู้บังคับหน่วยระดับกองพัน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่สอง
ทดสอบแบ่งออกเป็นสถานีประกอบด้วยสถานีดันพื้น สอง นาที
สถานีลุกนั่ง สอง นาทีและวิ่ง สอง กิโลเมตร
ซึ่งทั้งหมดต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำร้อยละห้าสิบขึ้นไปแบ่งตามช่วงอายุค่ะ
ปรากฏว่าในการดันพื้นเนี่ยหมอภาคทำได้ แปดสิบ ครั้ง
ลุกนั่งเนี่ยเจ็ดสิบแปดครั้งแล้วก็วิ่งระยะทาง
รอยยิ้มนี้ รอยยิ้มเห็นฟันนะคะก็บอกว่ายิ้มเห็นฟันเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์ของหมอภาคไปแล้วตอนนี้นะคะ ส่วนการวิ่งระยะทาง สอง กิโลเมตรเนี่ย
ก็วิ่งได้ในเวลา แปด นาที สาม วินาที เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้
หมอภาคผ่านเกณฑ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะค่ะผ่านฉลุยขนาดนี้
ไปฟังความรู้สึกของเจ้าตัวกันหน่อยว่ารู้สึกยังไงนะคะ
เหนื่อยครับเพราะว่าเวลาเตรียมตัวน้อยมากเลยเพิ่งได้ออกกำลังกายมาห้าวันเท่านั้นเอง
หลังจากที่ออกจากถ้ำมาครับ
ก็ได้บุญเก่า จากบุญเก่าครับครับ
ก็วิดพื้นซิตอัพวิ่งอะไรอย่างนี้นะครับครับ
หรือว่าว่ายน้ำบ้างดึงข้อบ้างแล้วแล้วแต่ครับ
ผมทำน้อยแต่บ่อย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วย
รวมทั้งพี่นักข่าวนะฮะถ้ามีเวลาคือทุกคนมีเวลาอยู่แล้วล่ะ
เอาแค่ลงไปวิดพื้นแค่สิบทีใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ
แต่สะสมไปวันละสักประมาณห้าสิบถึงร้อยทีเนี่ย
รับรองอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นี่แข็งแรงแน่นอน เปลี่ยนแปลงแน่นอน
พอใจครับพอใจแล้วก็พอใจสำหรับพวกพี่และเพื่อนด้วย
เพราะว่ามีผู้พันหลายคนที่สามารถได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีจำนวนเยอะมากขึ้นเยอะแสดงว่านโยบายของผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย
ยอดเยี่ยมนะครับทำให้ผู้บังคับหน่วยทุกท่านเนี่ย
แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับ หมอภาคคะหมอภาคบอกว่า
วิดพื้นสิบทีใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เดี๋ยวนะคะ วิดพื้นสิบทีใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงเหรอคะ?
คือดิฉันครั้งเดียวดิฉันก็ลงไปนอนแผ่แล้วอะ เห็นไหมก็หมอภาคเนี่ยเป็นคุณหมอที่แข็งแกร่งจริง
โอ้โห ดูสิคะ แล้วรอยยิ้มนี้ขนาดเหนื่อยอะ ขนาดให้สัมภาษณ์ไปหอบไปยังยิ้มแฉ่งอยู่เลยอะค่ะ
คือวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอคุณหมอเนาะไปสัมภาษณ์คุณหมอกันถึงที่เลยนะคะค่ะ
ก็นี่แหละคุณหมอก็เล่าความรู้สึกให้ฟังเนี่ยนะคะว่าการทดสอบวันนี้เนี่ยเป็นยังไง
แล้วก็มีผู้ที่ทดสอบผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนคุณหมอเนี่ยเยอะเหมือนกัน นะคะ ค่ะอา
นี่นะคะก็ ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะสำหรับเด็กๆคนรุ่นใหม่ที่น่าจะแข็งแรงหันมาออกกำลังกายออกกำลังกายตามคุณหมอ ภาคด้วยนะคะ เห็นแล้วอยากออกกำลังกายตามเลยอะใช่ ค่ะ

ก็ได้รับจากผู้บัญชาการทหารบกเลยล่ะค่ะ
นอกจากนี้คะแนนการทดสอบยังมีผลต่อการพิจารณาตำแหน่งด้วย

หรือว่าตำแหน่งที่จะได้รับเนี่ยที่จะได้รับเงินเพิ่มค่าฝ่าอันตราย
คะแนนเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
บรรจุในส่วนกำลังรบ ส่วนสนับสนุนการรบ

ซึ่งคะแนนเฉลี่ยจะไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบห้า

คะแนนเฉลี่ยก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบค่ะ